สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
มาพูดถึงเรื่องของการจะเชิญลิซ่านะฮะน้องลิสาเนี่ย
ซึ่งเราจะเปิดการท่องเที่ยวในช่วงนั้นเนี่ย
เราเพิ่งคุยกันเดือนตุลาคมในรัฐบาลบอกเลย
ตกลงกันเรียบร้อยเดี๋ยวเอาสัญญามาดู
เอกสารอย่างเป็นทางการเขาออกมาบอกเลยบอกว่าตารางงานถูกกำหนดไว้แล้วจ้ะ
นะครับไม่สามารถร่วมงานได้ นะฮะ คือที่เราทำเรื่องไป
ขอเรียนชี้แจงว่าจากกรณีที่ได้รับการติดต่อให้ศิลปินในสังกัดเข้าร่วมงานดังกล่าว
แต่บริษัทขอแจ้งให้ทราบว่าลิซ่า ไม่สามารถร่วมงานได้ด้วยตามบางคน
ก็บอกว่านี่ฮะที่ผมบอกเลยเนี่ยผมเอาของเขามา
ลิซ่ามโนบาลส่วนรัฐบาลมโนไปเองเอาล่ะสิ
คุณยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบอกว่า
ทททเคารพในการตัดสินใจดังกล่าวและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
จะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันในอนาคตต่อไป
และจะเดินหน้าตามนโยบายของรัฐบาลรับการเปิดประเทศ
เดี๋ยวจะจัดกิจกรรมนะครับในพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยว
แล้วก็พื้นที่อื่นทั่วประเทศต่อไปครับ
ค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นอันว่าชัดเจนที่สุดนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีหนังสือออกมาหลายอันมีข่าวออกมาหลายครั้งเรื่อง confirm นี่แหละ
ก็สองวันก่อนยังยืนยันว่ามาแล้วแน่